กลับมาติดตามเรื่องของขโมยขโจรนะฮะโอ้โหคราวนี้ชิงทรัพย์ไปกว่าสามล้านอะ
ใช่คุณคิดดูสิเข้าไปในห้างนะแล้วบุกเข้าไปในห้องผู้จัดการ
แล้วไปงัดตู้เซฟกวาดทรัพย์สินไปหมดเลยทั้งเงินสดทั้งทองเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่จับภาพเขาได้ด้วย
นี่ดูสิเข้ามาก่อเหตุผู้ชายคนนี้น่ะ
หมวกไอ้โม่งมาเลยสูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยเจ็ดสิบห้า
เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูนะตู้เซฟที่มันโอ้โห
แข็งแรงทนทานสภาพพังยับเยินในยังเกษตรเหล็กอะ
ถ้าเกิดว่าตู้เซฟยังโดนงัดนี่คือต้องเก็บทรัพย์สินไว้ในไหนดี
นั่นสิฮะ เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าสินสองพันชัยภูมินะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองชายภูมิผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาเข้าไปแล้วก็ไปรื้อค้นสิ่งของตามจุดต่างในห้องผู้จัดการเลย
หลังจากรื้อเสร็จนะเขาลากนี่คุณผู้ชมดู ครับ
ตู้เซฟเนี่ยมันไม่ได้เบานะคะตู้เซฟหนักหนักนี่แหละ
ลากออกมาอยู่หน้าห้องแล้วก็เอาแฉลงเหล็กเนี่ย
งัดตู้เซฟงัดจนออกอะข้างในนั้นนะมีทองทั้งสร้อยคอแหวน
ที่เจ้าของห้างเองเขาเก็บเอาไว้ในตู้เซฟ
แล้วก็มีเงินสดอยู่ล้านสองทองรูปภัณฑ์น่ะ
รวมนะประมาณล้านสี่อุ้ยรวมมูลค่าความเสียหายแล้วก็สามล้านเหมือนกันนะคะ ครับ
ทีนี้เจ้าของห้างน่ะคือนายธนิตตระกูลเลิศยศบอกแบบนี้ค่ะ
ว่าคืนเกิดเหตุน่ะฝนตกทั้งคืนเลยแล้วด้านหลังห้างน่ะ
พอหลังจากห้างปิดแล้วเนี่ยนะ
เขาก็เอาเงินจากการขายของวันนั้นได้ตังค์มาเป็นล้าน
ใส่เอาไว้ในตู้เซฟตั้งใจว่าเออเดี๋ยววันรุ่งขึ้นอะ
ธนาคารเปิดจะเอาตังค์ทั้งหมดไปเข้าแบงค์
เชื่อเลยว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุน่าจะเป็นคนที่รู้เส้นทาง
ในการเข้าออกออฟฟิศเข้าออกสำนักงานหรือหรือ
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นพนักงานของห้างนั่นแหละ
ถูกให้ออกไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาน่ะดังนั้นเขาก็เลยจะรู้ไง
ว่าจุดไหนห้องผู้จัดการอยู่ในนั้นมีทรัพย์สินมีค่าอะไรหรือเปล่า
แล้วก็มาก่อเหตุงัดตู้เซฟแบบนี้ซึ่งทางเจ้าของห้างเองเนี่ยนะคะ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
แจ้งความที่สพเมืองชัยภูมิเอาไว้แล้วแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ก็มีการส่งประวัติของอดีตพนักงานให้กับทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนไปทั้งหมดแล้วด้วย
ล่าสุดค่ะคุณเมื่อเช้านี้ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ
พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิโชธเกิดผลก็เรียกชุดสืบอะค่ะ
ทั้งสพเมืองชายภูมิแล้วก็ชุดสืบของภูทรจังหวัดเนี่ยนะประชุม
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาดูซิ
ประชุมคลี่คลายคดีแล้วก็เร่งให้ชุดสืบลงพื้นที่
ไปหาตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
กวาดไปสามล้านแบบนี้
โอ้โหต้องหาให้ได้นะคะว่าคือใคร
คือคนในที่เคยโดนไล่ออกไปหรือเปล่า